ร้องได้ให้ล้าน

สนับสนุนโดยรุ่นใหม่
ผ่านไปแล้วนะครับในเพลงที่หนึ่งนะครับ

บาทครับ บอกไม้ไปเลยนะ

อินโทรเพลงที่สองนะครับ

บูรค่า๕๐๐๐บาท
เสียบทุกเพลง
อ้าว
ว

เป็นเพลงหารับประทาน อีกแล้ว

ฟ้าจะมาฮ้องอะไรนี่เข้าหน้าหนาว

สิจอบลอยลงบ้าน รอมานานเด้อน้องเมียเพอเจอกันไหมน้องเออเออเออเออ คุณไนท์ฟังอินโทรไปแล้ว

จะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นครับ

ในเพลงที่สองแล้วก็มีคุณสรพงศ์รอเสียบอยู่

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ไม่ใช้ ไม่อะ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้

ตอนนี้บนเวทีของเราเข้มข้นเหลือเกิน
ที่อยู่ทางบ้านสามารถเข้มข้นไปกับเรานะคะ

ในเพลงที่สองนี้นะครับ

เพลงที่สองมูลค่าหกพันบาท

คนบ้านเฮา

แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
อ้ายชิเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่
จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้ เอาไปใส่แต่นี้
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้
ได้เจอกันอยู่ทลาบหลายที เป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ฟังแล้วคุ้นทีเดียวนะครับเพลงนี้ คุ้นมากคุ้นมาก
มีอะไรจะขัดแย้งไหมครับคุณสรพงศ์

คุณสรพงศ์คิดว่าคุณไม้เป็นไงฮะ
ร้องถูกครับแต่ ไอ้เมื่อกี้มันขึ้นช้าไปหน่อยไง อ่า อ๋อ

เขาเอาเนื้อเพลงถูกเขาไม่ได้เอาจังหวะแล้วก็ทำนอง

อะไรครับคุณพลอย ฮะ หอบเลยไหม พี่หอบเลยเหรอ หอบหอบ
หอบหอบ ทำไมไม่หิ้วแล้ว เราหาคนอย่างนี้

นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแม่เด็กเลยนะ คุณลุงอายุ
เนาะ จ้า หกเจ็ด หกสิบเจ็ดแล้วภรร

ว่าเด็กนี่อายุเท่าไหร่

ยี่สิบปี

เฮ้ย เร็วเร็วเร็วเร็ว

หอมแก้มกันหอมแก้มหอมแก้มนะ
หอมแก้มนะหอมแก้ม

มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับ

ร้องได้

ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะ หกพัน บาท พันบาทครับ ล้านแต